การส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม
เพื่อสู่สินค้ามูลค่าสูงนะครับ
โดยได้นำผลิตภัณฑ์ใหม่ในอุตสาหกรรมต่างมาจัดแสดง

ได้มาทดลองเรียนรู้นวัตกรรมและก็เทคโนโลยี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ครับ
จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและสถาบันพลาสติก
เป็นตัวอย่างงานที่ประสบความสำเร็จ
จากการนำร่องงานวิจัยก่อนการเปิดตัวศูนย์ไอทีซี
หรือศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่อนาคต
เริ่มแรกเนี่ยก็คือเข้าไปทางที่สถาบันพลาสติกนะครับพัฒนาพลาสติกให้ได้มาตรฐาน หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเก่าต่อเนื่องก็คือทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ประสาน
ตอนนี้มีออกขายไปประมาณ สองสาม ปีนะครับ
แต่ยังอยู่ในวงแคบเฉพาะในกองทัพเรืออยู่
ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่สามารถต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์

มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอากาศยาน

อุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์

จากแนวคิดและวิจัยและพัฒนาเนี่ยไปสู่ตลาดให้ได้จริงนะครับ
คือปรับกระบวนการภายในโรงงาน
หรือมีเรื่องของระบบอัตโนมัติเข้ามาใน

ชิ้นงานวิจัยต้นแบบจากอุตสาหกรรมใหม่

ยังมีอุปกรณ์ช่วยพ่นยาโรคหอบหืด

ที่ไม่มีกำลังมือในการพ่นยาเอง
พัฒนาขึ้นทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ
สามารถลดต้นทุนจากชิ้นละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท

ให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ได้มากขึ้น
อุปกรณ์รองรับสิ่งขับถ่ายจากทวารเทียม
ที่พัฒนาขึ้นเพื่อลดต้นทุนการนำเข้าจากต่างประเทศ
มีการคิดค้นพัฒนาสูตรยางพารา
เพื่อป้องกันการแพ้และระคายเคืองผิวของผู้ป่วย
หน้ากากยึดจับสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง

ช่วยในการจับยึดศีรษะระหว่างการใช้รังสี
ช่วยให้ฉายได้ตรงจุดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
แผ่นรองเท้าสำหรับผู้ป่วยโรคเท้าแบน
พัฒนารูปร่างพื้นรองเท้าให้เข้ากับเท้าคนไทย

และแก้อาการปวดหลังจากการกดทับเส้นประสาทด้านหลังเท้าได้
อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้
จะเป็นโมเดลต้นแบบให้ผู้ประกอบการและนักวิจัย
ได้มาทดลองเรียนรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยี

โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคาดว่า
ถึง ห้าร้อย รายภายในเวลา ห้า ปี
และสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท
หรือประมาณ สี่ ล้านบาทต่อกิจการ